คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีค่ะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
โพสต์คลิปเอาไว้เป็นลักษณะของการเตือนภัยนะคะหลายคนเวลาไปเดินตลาด
ซื้อของแล้วมันถือเยอะเนาะซื้อเสร็จบางทีก็เอามาวางไว้ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์
แล้วไปเดินซื้อต่อจะได้ไปถือของได้ต่อ ปรากฏว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา อ่าใช่
ลูกศรสีแดงนะคะนี่คือคนร้ายนะคะมาจอดค่ะแล้วก็มองไปที่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายที่อยู่ข้าง
ครับเขาวางอาหารที่ซื้อไว้ในตะก้าหน้ารถนี่หยิบของเขาไปเลย แล้วไปเลย เอ้า ไปเลย
ใช่ค่ะดูสิคะคุณผู้ชมคือผู้เสียหายเขาเอาคลิปเนี้ยมา
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กแล้วเขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมอะ
ร่างกายครบสามสิบสองทำไมถึงทำตัวแบบนี้ อืม
ลูกชิ้นซื้อมาเอาไว้ทอดกินถุงละหกสิบบาท บัวลอยสิบบาท ครับ
เงินอีกเจ็ดสิบบาท คนร้ายหยิบไปแบบนี้ค่ะ โอ้มีเงินด้วย
นี่แหละค่ะคือลักษณะการก่อเหตุเป็นผู้ชายน่าจะอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีนะคะ
รถจักรยานยนต์ของเขาก็สีแดงอะนะหยิบออกไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
เหตุการณ์ตามคลิปภาพนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ในพื้นที่บ้านโป่งไผ่
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ทีมข่าวของเราไปเลย ตามในคลิปนี้เลยเนี่ยถนนตรงเนี้ยค่ะ
เป็นหน้าร้านขายเครื่องสำอาง ชื่อร้านตุ๊กตาบิวตี้ ครับ
นายธนากรเป็นเจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านให้ข้อมูลว่า
เกิดขึ้นบ่อยมากคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ นะฮะ
เกิดขึ้นบ่อยเพราะชาวบ้านเนี่ยนะเวลาเลิกงานตอนเย็น
จะไปซื้อของที่ตลาดก็จะไปซื้อของกินซื้ออะไรกลับบ้าน
ก็จะขี่รถจักรยานยนต์ไปอย่างที่บอกค่ะ
เวลาซื้อเสร็จไม่อยากจะถือเยอะกลัวถือไม่ไหว

ซื้อเสร็จสักครึ่งทางมาวางเอาไว้ก่อนเดินไปซื้อต่อ
อะไรแบบนี้แล้วคนร้ายอาจจะฉวยโอกาส
แล้วทำแบบนี้บ่อยมากมีผู้เสียหายหลายรายแล้วนะคะ
พฤติกรรมของคนร้ายนี่เป็นเป็นชายหรือหญิงครับ
เป็นผู้ชายครับ ชอบตอนเย็นช่วงเลิกงานอะ
คนจะแบบพลุกพลาดหน่อยก็จะขับรถมาค่อยลาดตะเวนดู
ถ้าเจอของก็จะเข้ามาจอดใกล้ๆ แล้วก็ขโมยของไปเลยอะค่ะ
มีอะไรฝากกล่าวถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไหมครับ
ก็คือให้ทุกคนระมัดระวังถ้าจะมาจอดที่หน้าร้านตรงนี้
ก็อยากให้ถือของเข้าไปในร้านด้วยครับเพื่อความปลอดภัย
ครับเพราะอันนี้มันมันเกิดบ่อยมาก
ผู้ใหญ่บ้านต้องลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ผู้ใหญ่สมคิดอายุห้าสิบเจ็ดปีผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เป็นผู้หญิงอะนะคะ
ก็ไปตรวจตราความเรียบร้อยของตลาดแล้วก็ให้ข้อมูลว่า
ตอนนี้ประกาศเตือนให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังค่ะ
แล้วก็ติดตามตัวคนร้ายประสานข้อมูลกับทางตำรวจสภศรีมหาโพธิ
ครับทีนี้ค่ะตัวผู้เสียหายอะค่ะ
ชื่อว่านางสาวอรัญญาเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เขาบอกว่าเขาไปซื้อกับข้าวที่ตลาดโป่งไผ่
แล้วเอาของมาวางที่ตะกร้าหน้ารถแล้วเขาก็เดินเข้าไปที่ตลาดอีกทีไปซื้อของเพิ่ม
กลับมาอ้าวของที่อยู่หน้ารถที่ตะกล้าหน้ารถหายไปหมดแล้ว
ตอนแรกเขานึกว่าอะไรรู้ไหมผู้เสียหายบอกว่าหรือว่าหมาฆ่าไปกิน

นึกว่าหมาฆ่าไปกินไม่ใช่หมาคนมาขโมย
ขับรถไปถึงบ้านหนูก็ไปเจอว่าของหนูหายคือลูกชิ้นกับบัวลอย
ตอนแรกหนูก็ไม่ได้เอกใจอะไรหนูคิดว่าหมาเอาไปกิน
แล้วพอสักพักหนูก็เลยบอกว่าอยากรู้ว่าคนหรือหมาเอาไปกิน
หนูก็เลยกลับมาที่ร้านแห่งนี้แล้วก็มาขอเจ้าของร้านเขาดูกล้อง

มาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
สงสัยว่าคนหรือหมา

แล้วเรี่ยวแรงดูท่าทางยังหนุ่มยังแน่นยังแรงดีนะ